สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
คนเหมือนเดิมนะผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
วันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศผลท้ายรายการ
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ส่งข้อความมา ไลน์แอดไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่ตอบคำถามว่าคุณเนี่ยชอบดูข่าวแบบไหนในรายการคู่กัดสะบัดข่าวและเพราะอะไรนะครับ
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรมาด้วยนะครับ
ทำให้ถูกกติกานะจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีวันนี้จะตัดสินแล้วนะว่าใครจะได้ไป
ใช่คุณตอบมาเลยง่ายครับคุณชอบดูข่าวแบบไหนในรายการคู่กัดสะบัดข่าวและเพราะอะไรด้วยนะครับ
ส่งมาเลยนะคะรอลุ้นกันดีกว่าว่าท้ายรายการใครจะได้รับของรางวัลสุดสุดพิเศษนี้ไป
บางคนบอกว่าทำไมรีบตัดสินล่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ยังได้หรือเปล่า

พรุ่งนี้วาระแห่งชาติ ติดตามกันถ่ายทอดสดเออสลากกินแบ่งรัฐบาลไปดูเหรอ
พวกเราสามคนก็จะไปลุ้นด้วยไงก็เลยไม่มาเจอกันวันนั้น
ก็เลยจะต้องมาประกาศรางวัลในวันนี้นะจ๊ะ

ลุ้นกันทุกงวดเลยนะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับบอกกันเอาไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์เนาะ
ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมา
ได้รับความนิยมคนไปลงทะเบียนกันเยอะเลยครับ
เรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าได้รับการประกาศ
แล้วก็บอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะฮะโอ้โหบอกเลยว่า
ได้จำนวนคนที่มาลงทะเบียนเยอะมากก็เปิดให้ลงทะเบียนตั้งเจ็ดหน่วยงาน
โอ้โหบอกเลยว่ามีประมาณสักสี่ล้านคนที่มาลงทะเบียนได้แล้วอะ ค่ะ
อะไรจะเยอะขนาดนั้นแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เอาจริงนะรวมแล้วเนี่ย
จากทางเว็บไซต์ก็สักแปดล้านจากเจ็ดหน่วยงานตามพื้นที่ต่าง
ที่ประชาชนให้ความสนใจไปลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่อีกสี่ล้าน
รวมเท่าไหร่สิบสองล้านคน โอ้โหแล้วเขาบอกว่าครั้งเนี้ย เยอะเลย
สิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณสมบัติเนี่ยก็เป็นไปตามกำหนดนะฮะ
แล้วเขาเพิ่มเติมอย่างหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน

เรียกได้ว่าเป็นการลงทะเบียนส่วนบุคคล

จนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้

เช็คดูคุณสมบัติของตัวเอง
แล้วดูซิว่าจะสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่
ผู้ที่ลงทะเบียนสัปดาห์แรกในช่วงวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน
สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ในวันพรุ่งนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศสถานะผู้ลงทะเบียน
ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปครับ

ก็ต่อเนื่องด้วยข่าวดีของกยศกันบ้าง

หลายคนประสบความสำเร็จมีการมีงานทำ
ก็เพราะกู้ยืมเงินจากกยศนั่นแหละ

เพราะเรื่องนี้มันเป็นสาระที่เป็นข่าวดี

ปกติเราก็ต้องมีการใช้เงินคืนจ่ายดอกอะไรไปถูกไหม
ไม่ต้องจ่ายดอกไม่ต้องจ่ายอะไรใดทั้งสิ้นเลยค่ะ

ร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
หรือกยศในวาระสามนะคะ
คือกำหนดให้การกู้ยืมเงินกยศ.

ไม่มีค่าปรับผิดนัดชำระ

แบบว่าไม่ต้องเสียดอกเสียใดทั้งสิ้น

เหตุผลที่ให้มาก็คือ
กองทุนกยศไม่ใช่ธนาคาร

คือจัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีการศึกษา

และการที่มีมติออกมาแบบนี้นะคะ
ให้มีผลย้อนหลังไปถึงผู้กู้ยืมเงิน
หรือคนที่ค้ำประกันที่ทำสัญญากู้ยืมก่อนที่จะมีการประกาศด้วย

แปลว่าณวันนี้เป็นต้นไปและนับย้อนหลังไปเนี่ย
ใครที่ยังคงมีหนี้กับกองทุนกรยศอยู่
ก็จะได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้
อ่าก็ขอแสดงความยินดีเนาะ
แล้วก็ต้องมองถึงโอกาสด้วยว่า

เราจะทำอะไรตอบแทนสังคมหรือให้โอกาสกับคนอื่นบ้างนะคะก็ยินดีด้วยค่ะ
คือไปใช้หนี้นะ ใช้ด้วยเขาแค่ลดดอกเบี้ยไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเท่านั้นเอง ต้องใช้ ใช่นะนี่ก็นับเป็นข่าว
ดีแต่ว่ามีเรื่องเตือนภัยคุณผู้ชมครับมี

เขาเอาช่วงโควิดนี่แหละหลอกบอกมาดิมาลงทะเบียน
บอกว่าอย่าลงเชื่อมิจฉาชีพนะทุกคนเนื่องจากช่วงนี้มิจฉาชีพเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็กระจายข่าวปลอมเชิญชวนให้ประชาชนมาลงทะเบียนกรอกข้อมูล
เพื่อรับเงินช่วยเหลือโควิดผ่านเว็บไซต์ปลอมนี่ฮะคือเขาแอบอ้างว่าเป็นเว็บไซต์
ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หลอกว่าเนี่ยมาลงทะเบียนสิเดี๋ยวจะให้เงินนู่นนี่นั่น
แบบนี้อย่าหลงเชื่อนะครับแต่คุณผู้ชมถ้าอยากจะเช็คนะว่าเอ๊ะจริงหรือไม่จริง
คุณผู้ชมเชื่อไหมเราเล่าข่าวอย่างนี้กันทุกวี่ทุกวันมันก็ยังมีคนที่ถูกหลอกอยู่
ซึ่งก็ต้องเข้าใจบางอย่างว่าบางครั้งบางคราเขาไม่ได้ดูข่าวแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวปลอม
เขาเล่าให้ฟังเลยนะแล้วเขามีคนที่ส่งมาร้องเรียนว่าโดนหลอกแบบนี้ทุกวันมาก
นี่ขนาดเราเล่าข่าวอย่างนี้แล้วไม่ใช่แค่ช่องเดียวนะทุกช่องก็นำเสนอข่าวแบบนี้ก็ยังมีคนโดนหลอกทุกวัน
บางทีเขาปลอมแปลงซะดูแนบเนียน ดู ไม่ออกแยกไม่ออกว่าอะไร จริงอะไรปลอมใช่ เหมือน เลยอะ เออ
ดังนั้นก็คงต้องตรวจสอบให้มั่นใจมากขึ้นด้วยจะได้ไม่ถูกหลอกนะคะ

ทำใจไว้เลยค่ะตกแน่นอน
เอางี้ละกันครับน้ำมันท่วมผมเห็นแล้วในหลายๆจุดน้ำรอการระบายก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน คือมันมีหลายเหตุผลแล้วก็หลายสาเหตุ ค่ะ
ไปดูในหนึ่งสาเหตุนั้นเขาบอกว่ามันมีเรื่องของขยะมูลฝอยพวกขวดน้ำพลาสติกที่ไปอุดตันในท่อครับ

แต่คุณผู้ชมตามภาพเลยใครจะเชื่อว่ามันจะเยอะขนาดนี้
มันมีมากจริงและนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำนั้นท่วมในกรุงเทพหรือว่าในหลายจุดในเขตปริมณฑลหรือว่าในบางจังหวัด
ก็เพราะมันมีเศษขยะต่างไปอุดอยู่ในท่อแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาโอ้โหคุณดูสิครับ
เก็บขวดขายคือได้หลายบาทนะคะ
ดึงขึ้นมากองขวดพลาสติกมันเยอะขนาดนี้แล้วพอเคลียร์ขึ้นมาได้เป็นยังไง

เอาพูดง่ายพูดตรงภาษาชาวบ้าน
นึกภาพจินตนาการดูเหมือนคุณกดฝาชะโคกอะ

แล้วบางที่เนี่ยเจอกระสอบทรายบิ๊กแบ็คอะ
ที่เขากั้นน้ำท่วมแล้วไปอุดตรงท่อแบบนี้ก็คิดดูแล้วกัน
หรือตามข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เห็นอยู่
ฝาท่อไปอุดฝาท่ออีกที
หรือว่าก้อนหินที่มันอยู่ในท่อระบายน้ำที่เป็นก้อนใหญ่นะ

ทางเพจเนาะเขาแชร์นี้มา
ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่บนถนนหลวงแพ่ง
ช่วงคลองทัพยาวถึงคลองพระยาเพชร
พื้นที่เขตลาดกระบังตรงนั้นก็โดนเยอะ
แล้ววันนี้ ก็ฝากเตือนกันหลายพื้นที่ในกรุงเทพ

จะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงคนกลับบ้านฝนก็อยากจะตกบ้างเหมือนกัน

จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องความทุกข์ความเดือดร้อนของคนในกรุงในเมืองเหมือนกัน

ว่ากันไปมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
ทำเอาแม่ค้าขายอาหารตามสั่งแทบช็อก

มีคนอินบล็อกมาแล้วไม่ได้มาแบบสภาพปกติ

แก้ผ้าล่อนจ้อนมาโชว์อล่างชางเลย

แม่ค้าตกใจสิลูกค้าจะมาแบบนี้ได้ไง
อะ ไปดูแชทของแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งในตะวันวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

ให้ดูไม่ได้จริงได้แต่เบลอเอาไว้
แล้วบอกว่านี่เป็นภาพอุจจาตาก็ว่าได้
คือเขาถูกผู้ชายคนหนึ่งส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊กนะคะ

เป็นผู้ชายร่างทวมสวมแมสอยู่นะ

คลิปละหนึ่งนาทีแล้วมีข้อความด้วยนะ
นี่เหงาเลยอยากโชว์
เล่นอวดหาสาววิจารณ์หน่อย

ยังไง นั่นแหละตามนั้นเลย
แน่จริงเอาหน้ามาให้ดูด้วยสิ

หญิงสาวบอกว่าเธอไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย

ส่งข้อความคุยกันไปคุยกันมาแล้วเนี่ย

หน้าเฟซบุ๊คของเธอผู้ชายคนนี้นะเขาบอกว่าอย่าเอาเขาไปประจานนะ
ยิ่งทำให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะรู้สึกว่าถูกคุกคาม
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยนำเรื่องนี้มาเตือน
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเล่นโซเชียลมีเดีย
โดยเฉพาะเด็กน่ะเออจริงเด็กบางคนเอาจริงเขาไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น
บางทีอาจจะถูกหลอกเอาได้ง่ายดังนั้นเนี่ยนะคะเธอก็เลยอยากจะเตือนว่า
บางทีจะแอดใครเป็นเพื่อนก็ดูให้ดีนะคะถ้าคนที่ดูแล้วไม่น่าปลอดภัย
ก็อาจจะไม่รับแอดหรือว่าบล็อกไปก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในเฟซบุ๊กมันมีปลอมแปลงกันเยอะมาก
พูดถึงเรื่องปลอมคุณทัศนัยเจอปลอมบ่อยมาก
ใช่คุณทัศนัยโค้ทองผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเราโอ้โหมีปัญหาเรื่องนี้ประจำ
มีคนเอารูปคุณทัศนัยไปทำแอคเคาน์แล้วก็ไปหลอกจีบสาวอะไรเยอะแยะไปหมดอะ
คุณทัศนัยไม่ไหวที่จะไปรีพอร์ตหรือไปแจ้งความอันนี้คือก็มาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ให้ระวังกันด้วย ครับ โอ้นี่นะไปดูเรื่องนี้กันบ้างเคยเห็นแต่ณหน้าทองลงที่หน้าใช่ไหม แต่งานนี้ ก็ที่หน้าไง
นะเลยเอวมาหน่อย อยากรู้ไหมตรงไหน ถ้าอยากรู้ไปดูครับ ฮะ ตรงไหน
เสริมเสน่ห์นะผู้ที่ติดเนี่ยเขาบอกว่าผู้ติดแขกก็เปย์เออนี่คือคำคมเขานะ
คนที่ทำงานสายกลางคืนเนี่ยเขาบอกมา
เขาบอกว่าหุ่นนี้เป็นการศักยันต์ลงณมหาเสน่ห์
อย่างเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างนี้มีแขกเหมือนกัน

พิธีกรรมนี้ดูค่อนข้างมันจะแปลกนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นการศักยันต์ที่ใต้สดือนะฮะ
ซึ่งเพจดังอย่างแม่ทัพลิงสิงอเบาเนี่ย

นะฮะไปดูหน่อยคลิปนี้ว่าเป็นพิธียังไงนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นพิธีมนต์แมงวันดำ
ของคุ้มณหน้าทองอาจารย์อินเทพ
อยู่ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
เป็นคุ้มลงนะเสริมเสน่ห์โดยอาจารย์อินเทพนั่นเองนะฮะ
ปกติเนี่ยอาจารย์อินเทพครับเขาจะลงนะหลายแบบ
แต่ว่าล่าสุดคือการลงมนต์แมงวันคำ

ใต้สะดือเลยนะ ตรงนั้นเลยเจ็บหรือเปล่า

โอ้โหแบบนี้ซึ่งเป็นการลงยันที่หน้าท้องนะ
เพื่อศักดิ์เสริมเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม

โอ้โหเหมือนในหนังเลยอะ ใช่ฮะ

มีลูกศิษย์อยู่ลูกหาอยู่ด้วยนะไม่ได้อยู่ตามลำพัง
เลือด ไหลเลย ดูดิใช่ป่ะเลือดใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ก็เลือดน่ะสิมันก็เข็มทิ้มคือหลายคนอะเขาตั้งคำถามว่า
การทำแบบนี้มันเหมาะสมไหมถูกไหมจูด้ง

แล้วที่สำคัญอาจารย์แกก็จะมีช่องยูทูปอะไรของแก
แล้วมีติ๊กตรงติ๊กต๊อกอันนี้แล้วเราจะได้เห็นว่าเฮ้ย
มีคนสนใจมาทำแบบนี้กับอาจารย์เยอะมากมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว
เรื่องนี้ยังไงต่อเนี่ยคุณจูด้ง นี่ฮะเรื่องนี้ก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ดู
มันก็เป็นพิธีแปลกอีกพิธีหนึ่งที่คุณผู้ชมก็คิดเห็นอย่างไร
ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะ ชอบไหมข่าวแบบนี้ชอบให้เราเล่าให้ฟังไหม
ก็ส่งมาได้ใครให้เหตุผลโดนใจก็มีของรางวัลให้แหละ ใช่
แต่เราก็ไม่ว่านะเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ใช่ไหมหรือว่าเชื่อเขานี่
ไทยรัฐจะส่งผมไปลองก็ได้นะถ้าอยากพิสูจน์นะ
ลายมือมาแล้วเอาอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง ละหน้าหน้าหน้าท้องไง ไอ้นี้อะไร
อยากจะรู้ ว่าจะดึงดูดแค่ไหนเออเอาผมไปเรียกแขกหน้าตึกไทยรัฐเลย
เออได้ เรียกแขกนะอย่าไปเรียกทัวร์นะ เดี๋ยวเรียกแขกให้ ไม่อยากให้ทัวร์ลง
เออก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละถ้าคุณสนใจก็ลองดูนะคะอาจจะต้องจองคิวนานหน่อยนะ
อะไปดูเรื่องนี้เห็นเขาบอกว่าทำคลิปขึ้นมาเพื่อสร้างคอนเทนต์ขำจากข่าวข่าวหนึ่ง
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาสั่งพิซซ่ากับรายเดอร์แล้วพอรายเดอร์ไปส่งแล้วโอ้โห
สาบแช่งสาบส่งให้ตกนรกบกไหม้อะไรนั่นน่ะ ชายคนนี้เขาก็เลยลองทำดู
ดูสิว่าเขาจะใช้อำนาจนี้สู้กับอำนาจเมียได้ไหมครับ

สรุปว่าสู้ไม่ ได้นะอะ งั้นฟังไปด้วยกันอยากรู้จังเลยเขาพูดอะไรบ้าง แจ็ค ไปล้างของครับ อืม
นี่ ไม่ล้าง มามากราบเท้าเลย ไม่กราบ เท้าได้ยังไง นี่พูด พูด พูดพูดพูด ไปพูดไป แบบใน คลิปเลยนะ สัก พักยังไง ถ้าอยากให้ฉันล้างก็มากราบเท้าฉันก่อนสิ ถ้าไม่ กราบเท้าฉันก็ขอให้ตกนรก สามสี่แสน เวที ปอยเปต สามสี่ห้าล้านหมื่น ล้านแสนปอยเปตเลยเฮ้ย
ใครจุดประทัดอะ เออ เปี้ยแป๊ะ ลั่นเลย จุดประทัดเหรอ เท่านั้นแหละครับรีบไปล้างจานเลย
น่าจะมีอีกหลายคลิปหลายความสนุกไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปอื่นเขามีจุดประทัดอีกไหม
ตบเสียทรงเลย ก็ไปลุ้นดูให้กำลังใจกันไปนะ เอออะเรื่องนี้ก็เจ็บเหมือนกันไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะเจ็บแทนเขาได้แค่ไหน เจ็บแทน
เพราะว่านุ่มทหารคนนี้เขาช้ำอกช้ำใจเจอแฟนนอกใจคาเตียงเลยค่ะ
ยอดมากเลยอะพวกคุณทำกับผมได้ยังไงอะ มันทำกับผม อันนี้ อันนี้คือ ไม่เราต้องมาคุยกัน

ใช่ คุณกับผมต้องมาคุยกัน โอเคพี่เอาไม่ไม่เราคุยกันลูกผู้ชายนะ โอ้โห แต่

ไม่ได้เลยค่ะแต่

เมียฮะท้องเก้าเดือน
ยาบ้าด้วยครับ
มานี่มานี่ทำอะไร ยกมือ

อยู่ในกระเป๋า

ยายายายายายาเต็มนี้เลย ไปไป
ไป นี่ครับ

พงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีและ

กันนะเนี่ยโดย

เนี่ยโอ้โหนะ

มาแล้วก็มาจ่ายค่าตัวให้คนงานด้วย

จ่ายด้วยอะไรจ่ายด้วยยาบ้าใช่ไหม เป็น
ใช่เป็นเงินสดแล้วก็ยาคนละสองเม็ด
นั่นไง โปรโมชั่นหรือเปล่าฮะเนี่ยโอ้โห
พอจับได้เนี่ยไปค้นกระเป๋าหน่อย
กำลังงงอยู่เลยไปเจออะไรบ้าง
เจอยาบ้าบรรจุพลาสติกสีต่างๆรวม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดครับ
เท่านั้นไม่พอมียาไอครับน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมด้วย
นี่ครับแบบนี้ก็ตัวเองตั้งคันด้วยนะเก้าเดือน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหา
เสพและร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
โอ้เห็นเขาบอกว่าตัวผู้หญิงเองที่ตั้งคันนะจูด้งนะ
ตอนแรกเขาก็ให้การในภาคเศษนะบอกว่าไม่ได้ ร่วมค้าด้วยใช่ไหม ใช่ปะ ใช่
ใช่บอกว่าหนูไม่เกี่ยวหนูแค่มาแบบมายืนเฉย
แต่คือการที่เขามาแบบนี้มากับสามีเนี่ย
แล้วของกลางมันอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยยังไงตำรวจก็ต้องเชื่ออยู่แล้วว่าคุณทำอะเนาะ
ถือว่ามีส่วนร่วมในขบวนการ
แต่ก็น่าเป็นห่วงว่ามีลูกอยู่ในท้องด้วยแล้วเสพด้วย
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกหรือเปล่า

คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าไปหาของกินอร่อยกันในช่วงของสบัดรอบกรุงนะครับ
วันนี้จะพาไปร้านอาหารเขาว่ากันว่าเป็นร้านลับมันหายากมากเลยเหรอ อุ้ยอยู่ไหน
รับอย่างเดียวไม่พอที่นั่งแทบจะไม่มีเขาบอกว่าจะจองที่จองทางที่จะไปร้านนี้
รอเป็นอาทิตย์เลยนะอะไรจะเด็ดขนาดนั้นติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง

น่าทานมากค่ะ คุณจูด้งคุณ

อาจจะต้องลุยหน่อยนะร้านนี้มันจะลับหน่อย

ตรงนี้จุดสังเกตเลยนะสวนมะพร้าวครับ
เส้นทางดูลึกลับแต่พอไปถึงคุณผู้ชมฮะตะลึงแน่นอนเพราะร้านเขาบรรยากาศดี
สวยงามมากแล้วถามว่าเป็นอาหารแบบไหนซีฟู้ดซีฟู้ดรสมือแม่กับร้านร้านข้าวบ้านแม่
ของเด็ดคือต้มยำน้ำใสปลากระพงปลาชิ้นใหญ่ไหมล่ะ เออ ตักขึ้นมาก็เห็นแล้ว
แล้วตามด้วยผัดกะเพราทะเล นี่คุณผู้ชม กุ้ง ปลาหมึก โอ้โหแล้วยังมีอะไร
เนื้อปูคั่วพริกเกลืออันนี้เหมาะมากได้ข้าวสวยร้อนนะแน่นเลยแน่นเลย
อีกเมนูแล้วกันนี่หอยเชลทอดกระเทียม โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินน่าทาน ว้าว
ที่เห็นอยู่บอกเลยคุณไม่ว่าคุณจะไปกี่คนผมแนะนำให้สั่งให้หมด

นี่เบอร์โทรติดต่อเราขึ้นให้แล้วนะครับลองโทรไปสอบถามไปจองโต๊ะกันดู
เขาว่ากันว่างั้นนะว่าต้องจองโต๊ะข้ามอาทิตย์แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม

ไปสอบถามเจ้าของร้านกันดูขอบคุณภาพนี้จาก ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่า
หันศาหันศานะครับ อยู่พุทธบูชานี่เองมีโอกาสไปกัน
ครับพาไปดูเรื่องน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้เขาสอนการบ้าน
แต่ระหว่างนั้นมันมีเรื่องเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรติดตามในช่วง
โชอัน ดูดูมือ

รู้ งางางา อ่า

จบแบบนี้เหรอคะ

ชออางอช้างไม้โท ช้าง ช้างอ่า

งอน้องแบบก็เป็นชอเหมือนเดิม
สรุปน้องตบพี่โบ๊ะตบซะลืมทางกลับบ้านเลย

ดิฉันก็เดาอารมณ์สองคนนี้ไม่ถูกตอนแรก

คือน้องจะรู้สึกผิดที่พี่โกรธหรือเปล่าว่า

แต่สุดท้ายน้องฟาดกลับนี่คืออืม
ตอนแรก ใช่เหมือนเราคิดว่าคนสอนน่าจะตบตบไหม อึ้งไปเลย
ต่อไปมาคนสอนโดนคน
โดนตบแทน ถูกสอนถูกเออตบไปซะเอง เด็ก

ความรุนแรงเราไม่แนะนำอยู่แล้วแต่เรื่องของเรื่องน่ะโอ้โห

แม่อย่าให้ต้องสอนการบ้านน้องเลย

ครับ ผมสอนการบ้านน้องไม่ไหวหรอกครับ
มันปวด หัว ไม่ยากหรอกครับแต่มัน ทำไมอะ อ๋อสอนยากเหรอลูก

มือน้อง ไม่เคยเบาเลยครับ
ค่ะก็เป็นพี่น้องดูแลกันไปนะลูกนะ
ไปดูคลิปต่อไปครับก่อนที่จะนั่งเก้าอี้
ต้องระวังให้ดีไม่งั้นจะเจอแบบนี้ครับ
คือเขากำลังสนใจเรื่องการรับโทรศัพท์ใช่ไหม
แล้วทีนี้เหมือนกับเก้าอี้อะมันเป็นล้อถูกไหม ใช่
มันก็ขยื่นได้มันแบบเขาก็คงจะนั่งหมิ่นนะนะแล้วก็พวดลงไป
ด้วยความที่ไม่อยากเสียฟอร์มทำไงเฮ้ย

ให้ดูฮึบเฮ้ยยังไงต่อ เออถ้าเป็น skill การแบบว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ นะ

เออแล้วต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า

หมายถึงในตัวเราเนี่ยลงไปนอนกับพื้น
เกงกางเกงแหกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หมดเลยแต่ก็คุยต่อได้

จะมาไทยรัฐนี่แหละเข้าไปในลิฟต์เผลอตด
ก็เลย beatbox จะปิ่นไปเลยเนียนๆเท่ๆไปเลยเหม็นคุ้งเลยรีบออกชั้นสองเลยมาไม่ถึงชั้นแปด แล้วคนที่อยู่
ขอขอบคุณนะฮะคลิปน่ารักด้วยนะครับ
ขอบคุณจูด้งเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์

ไปดูความน่ารักของหนุ่มน้อย
คนนี้เมื่อเจอสาวสวยจะเป็นยังไงไปดูครับ
หน้าตาบอกอารมณ์สื่อความหมายชัดเจนเลยนะจูด้ง

โอ้โหแล้วสาวมองไม่ไม่ละสายตา

หันมายังไง เขินเขิน

ดู อยู่ในรถมองไง

หันมาสบตาปิ๊งเขินม้วนตัวกลับ

เฮ้ยเดี๋ยวปกติศัพท์ของคุณชนะเนี่ย

แปดศูนย์เก้าศูนย์ คุณอัปเดตเวอร์ชัน ผมเรียนรู้คนสมัยนี้

ผมกะหลุมเจาะไม่ได้ทำหน้าตาอย่างนี้
เราก็จะยิ้มเฉยเราไม่กล้าแสดงออกเยอะหรอก

เอาแบบที่คุณอรุณเจาะใส่สาวสิทำแบบไหน
อันนี้เหมือน ผู้ชายที่กำลังคลิปคลิปจะโชยนั่นที่ของคุณชิสาเลย

คุณคะ เอาไปเก็บด้วยค่ะคุณชนะไปเก็บด้วยค่ะ

พอ พักกันเถอะ หมดหมดแล้วครับ พักก่อน อ๋ออ๋อพักก่อนนะ ขอไปขำหน่อย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
เขาบอกว่าเดี๋ยวการเดินตลาดเนี่ยมันจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป

ตลาดที่จะพาไปเนี่ยอยู่ที่สะแก้วถูกไหม

เขาบอกว่าคึกคักมากแล้วมีอะไรแปลกบ้าง
เอางี้ละกันเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้วนะ

ดิฉันจำได้ว่าคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าชอบดูคู่กัดสะบัดข่าว
เพราะเหมือนพวกเราเนี่ยเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟัง
แล้วเหมือนเพื่อนเล่าเรื่องต่างให้ฟัง

มีพระเอกมีนางเอกมีผู้ร้ายอะไรอย่างนี้

เลยเหรอ ค่ะนี่เป็นเหตุผลของคุณผู้ชม
ส่งมานะแล้วอย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์
จ้าได้ฟรีไปเลยเดี๋ยววันนี้
ใครจะได้ไปรอลุ้นท้ายรายการค่ะ
แต่ว่าขึ้นชื่อว่าตลาดชายแดน
แน่นอนคุณผู้ชมมีของแปลกแน่นอน
ส่วนบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหน
ติดตามได้ในช่วง สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณชิสาส

วันนี้ผมอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวร
บ้านเขาดินที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ

การค้าขายที่ตลาดจุดผ่านแดนถาวร

ตลาดนี้เนื้อที่มันใหญ่มันประมาณเท่า ไหร่ครับพี่สมศักดิ์ครับก็

เข้าด้านในดูก็ได้ครับเข้าด้านในเลย
ตรงนี้จะเป็นฝั่งพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ
คือพี่น้องชาวกัมพูชาก็ได้มาพัก

ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านขายหมูร้านหนึ่งแล้วครับ

อันนี้พี่เป็นเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชาครับ

แล้วส่วนใหญ่ตลาดนี้คนกัมพูชาหรือคนไทยจะมาซื้ออะพี่?

แต่ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเห็นบางคนก็น่าจะเป็นกัมพูชานะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชาที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งแผงที่เป็นแม่ค้าชาวกัมพูชานะครับ

สิบปีแล้วตอนเข้ามาแรกนี่พูดภาษาไทยได้ไหมฮะ
นิดหน่อยไหว้ก็ผู้ชายขายหมูนั่นแหละ อ๋อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเดินซอยหมูแล้วเดี๋ยวเราไปดูตลาดไก่กัน บ้างนะครับ ซอย ไก่

ซอยนี้เป็นซอยที่ขายเกี่ยวกับเนื้อไก่นะฮะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งร้านที่ผมเห็นมีปลาไหล ครับผม

อืม
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตลาดชายแดนนอกจากมีเนื้อหมูเนื้อไก่
มีอาหารทะเลด้วยนะครับอาหารทะเลค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะนะฮะ
อาหารทะเลนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ

ไปครับคุณผู้ชมไปดูโซนต่อไปเลยดีกว่าครับ
พาคุณผู้ชมครับจากตลาดผักเดี๋ยวเราไปต่อที่ตลาดผลไม้กันต่อดีกว่าครับ

โอ้โหคุณผู้ชมครับผมเจออีกหนึ่งร้านนี่ฟักทองยักษ์

อีกหนึ่งแผงทุเรียน

หมอนทองนะครับ อันนี้ทุเรียนเฮียรับมาจากไหนฮะ

นี่คือทุเรียนที่มาจากอุตรดิตถ์
นี่ครับนอกจากของกินผลไม้ผักปลา มีของใช้มือสองด้วยนะฮะ
แต่เห็นพี่สมศักดิ์บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยจะเยอะ

ปกติเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองใช่ไหมฮะอ่า ครับผม
แล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับ มันจะเยอะ
ใครอยากดูเสื้อผ้าหรือว่าของมือสองแนะนำโซนนี้ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นจุดที่ชาวกัมพูชาถ้าจะเข้ามาฝั่งไทยก็ต้องผ่านประตูนี้ก่อน
แต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์
นะครับส่วนครั้งหน้าผมจูด้งและสบัดทั่วไทยจะพาไปดูอะไรอีกอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โห นี่เป็นไงกันบ้าง ครับ ไม่ธรรมดานะ อารมณ์มันเหมือนกับว่าคุณได้ไปเดินห้างอะ เป็นห้างแบบเปิดเลยอะ ใช่ไหม ธรรมชาติธรรมชาติได้สัมผัสวิถีชีวิตคน มันมีทุกอย่างจริง โอ้ใช่ตอนหลับไม่ใช่สิมันเป็นพันมันจูด้งตลกอยู่เรื่อยเลยอะคุณผู้ชมไปดูแพะตัวนี้หน่อย มัน ๆใช่มีทุเรียนหมอนทองด้วยนอนสบาย
พูดเก่งเก่งว่าแต่มันพูดอะไรอ้าวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้ไปดูการสื่อสารระหว่างคนกับแพะ จะรู้เรื่องไหมไปดูครับ กลับมา ฮะ

เอโอวะเอวะเอวะเอวะเอ เฮ้ย แค่ดู TikTok มันแปลกแต่มันแปลกนะเอาดีดูมันพูดพูด
ผมว่ามันต้องเป็นคนในร่างแพ้แน่เลย
โอ้ย คนมาเป็นแพ้เหรอ?
เออมันอยู่มันอยู่ที่ไหนอะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
มันอยู่ต่างประเทศ ต่างประเทศครับอันนี้ได้เวลาประกาศผล
ผู้โชคดีที่จะได้รับหูฟังกาเล็กซี่บัตรสองไป

หนุ่มอันไทยเลยนะครับ
ซึ่งคุณอันเนี่ยเขาตอบมาว่าชอบ
คู่กัดสะบัดข่าวเพราะมีคลิปให้ดูตลอด

ตอบโดนแบบนี้ก็รับไปเลยหูฟัง Galaxy Buds สองครับ
ใครที่พลาดรางวัลไปไม่ต้องตกใจ
ยังมีอีกเดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าเรามาแจกกันอีกครับ
ปิดท้ายด้วยความน่ารักของช่างนกแก้วที่แต่งคิ้วให้น้องแมวค่ะ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ